แกไม่มีงานอย่างที่ทราบงานดนตรงดนตรีมันแบบซาไปหมดนะคะ
มันเว้นวักไปนะคะแกก็เลยไปเกิดไอเดียกับธุรกิจตรงนี้

ก็คือการเลี้ยงไส้เดือนของผู้ชมนะ คะโอเดี๋ยวนะ จากมือกล้องไปเลี้ยงไส้เดือน แตกต่างกันมาก เออ ใช่ ค่ะ เออ ไปขุด ดินหาไส้เดือนเนี่ยนะ เออ ใช่ โอ้อยากรู้ใช่ไหมล่ะคะ อะเรา มีนะคะคลิปนะคะพี่โป้เนี่ยจะมาเปิดใจว่าไปไงมาถึงมาทำ
เดือนขายได้ตรงนี้อะไปชมเลยค่ะ โป้งโมเดิร์นด็อกครับ ดนตรีมันก็เป็นอาชีพหลักแต่ว่า ห้า เดือนตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยงานหายหมดเลย ลูกน้องทั้งหมดก็ไม่มีรายได้ ตอนนี้ที่ใช้กินใช้อยู่เนี่ยก็มาจากไส้เดือนล้วนๆเรียกว่า

นี้ที่บ้านต้นไม้มันเยอะใบไม้แห้งมันก็เยอะ
ก็เลยเริ่มมองหาเราจัดการกับไอ้พวกใบไม้แห้ง
ที่มันไม่ใช่วิธีการใส่ถุงแล้วออกไปทิ้งข้างนอก
แล้วมันก็มาจบที่ไส้เดือน ไส้เดือนจะมี
จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ที่สามารถย่อยสลายทุกอย่างให้กลายเป็นอินทรีย์วัตถุที่พืชสามารถนำไปใช้ได้
เพราะฉะนั้นของเสียทั้งหลายในธรรมชาติ
จะถูกย่อยโดยไส้เดือน
เป็นพันธุ์ที่คนเลี้ยงไส้เดือนนิยมเลี้ยงมากที่สุด
เป็นสายพันธุ์ที่ตัวใหญ่จะกินข้างล่าง

เพราะฉะนั้นมันก็จะจัดการกับมูลมันง่าย

พันธุ์ไทเกอร์ไส้เดือนที่กินข้างล่าง

กิโลละประมาณ สองพัน
สายพันธุ์บลูเป็นไส้เดือนตัวเล็กที่สุด

ส่วนใหญ่จะเอาไว้ทำน้ำหมักเพราะว่าเมือกมันจะเยอะ
เมือกมันก็จะมีเอนไซม์ที่ต้นไม้

ขี้กาแร่พันธุ์ไทยเจอในบ้านนี่แหละ
ลองดูว่าเออถ้าเราเอามาเลี้ยงอยู่ในระบบ

เพราะว่ามันเลี้ยงยากแล้วมันหนีเก่ง

เพราะฉะนั้นขี้มันก็จะเม็ดใหญ่ด้วย
การที่จะเลี้ยงไส้เดือนเพื่อที่จะเอามูลมันมาขาย
ทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ใต้ดินให้มันกิน
แล้วก็ให้มันถ่ายขี้วัวเนี่ยจะเป็นบ้านของไส้เดือนที่ดี
ก็คือก่อนจะเอาขี้วัวมาก็ต้องเอาขี้วัวไปแช่น้ำก่อน
เพราะว่ามันร้อนไส้เดือนมันก็จะหนี

พอมันกินขี้วัวเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาถ่ายข้างบน
เพราะฉะนั้นขี้มันก็จะอยู่ที่ผิวหน้าทั้งหมด
ความหนาของคีมก็จะเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆ

ก็คือมันก็จะมีทั้งขี้ไส้เดือนทั้งขี้วัว
มันก็จะปาดไปเรื่อยๆมันก็จะรู้ว่าอะเนี่ยหมดละขี้ไส้เดือน

ก็คือจะเอาส่วนของขี้ไส้เดือนกับขี้วัว

การเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยต้นทุนนิดเดียวเท่านั้นเอง
เดือนหนึ่งจะขายได้ประมาณ สามหมื่น
มันมีทางเลือกอื่นสำหรับทุกคนเสมอครับ

อาจจะเจอทางใหม่ในชีวิต
ที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราได้

เราได้ โอ้ โห เป็นยัง ไงบ้าง นี่ ขอบคุณพี่โป้
ด้วยนะคะนี่จำลองมาให้ดูในสตูเลยคุณผู้ชม
อันนี้ไม่ใช่จำลองพี่แจ๊คอันนี้คือของจริงเป็นพนักงานจากบ้านพี่โป้
นั่นก็คือน้องไส้เดือนคุณผู้ชมอยากเห็นไหมชัด
คือจะบอกว่าไส้เดือนเขาเนี่ยอวบๆทั้งนั้นเลยนะถือว่าเป็นการทำให้ปุ๋ยเนี่ยคืนดิน
ซึ่งเขาบอกว่าบ้านพี่โป้งเนี่ยได้มาทั้งหมดสี่สายพันธุ์เลยนะคะ
ใช่นะคะโอ้แต่ละสายพันธุ์คุณผู้ชมนะคะหน้าตาก็คล้ายกันนั่นแหละค่ะ
โป้งบอกว่านิยมมากที่สุดป๊อปปูล่าสุดนะคะ
เริ่มต้นถ้าจะเลี้ยงเนี่ยราคาสี่ร้อยบาทต่อกิโลกรัม
ไว้ฉีดบำรุงต้นไม้เขาบอกว่าต้นไม้โตงอกงามเลยน้องพลอย

นี้เริ่มต้น แปดร้อย บาทต่อกิโลกรัมนะคะ แต่ว่าขยายพันธุ์ไวค่ะ
สามารถทำให้เรามีพนักงานในการสร้างน้ำหมักได้เยอะมากขึ้นเลยค่ะ
มากันต่อพันธัยเกอร์นะคะพันธุ์นี้นิยมกำจัดขยะนะคะแต่ถ้าเราทิ้งขยะไว้มันสามารถกินขยะได้ด้วย
และถ่ายออกมานำมูลไปทำปุ๋ยต่อได้อีก ราคาเริ่มต้น สองพัน ต่อกิโลกรัมเลยนะคะ
ปิดท้ายกับพันธุ์ที่พันธุ์แรกเลยที่พี่โป้งเป็นคนเอามาเพาะคุณผู้ชมเอามาปลูกเอามาเลี้ยงเนี่ยแหละค่ะ
ก็คือพันธุ์ไทยขี้ตาแร่นั่นเองค่ะ
คันนี้นะคะหาได้ง่ายในบ้านเราค่ะ

คนนิยมเอาไปตกปลาเพราะว่าดีดดิ้นเก่งนะคะ

จับตามได้ใต้ดินได้เลย อุดมสมบูรณ์ ใช่เนี่ย ที่เขาพูดกันว่าทรัพย์ในดินมันเป็นอย่างนี้
และคุณผู้ชม คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมมาดูที่มือของพลอยหน่อยนะคะ วันนี้ที่เราเอามาโชว์เนี่ยนะ มันเป็นพันธุ์ African Night.
Color อยู่ที่มือด้านซ้ายของพลอยค่ะ
หน้าตาดีนะคะ

แต่ต้องหากี่ตัวล่ะถึงจะได้กิโลนึงนะ
และที่สำคัญนะคะพี่โป้งเขาบอกวิธีเลี้ยง
แล้วก็ผลผลิตเนี่ยไม่ยากเลยแค่มีหนึ่งค่ะ

อย่างที่สองคือมีมูลขี้ควาย
เป็นที่อยู่แล้วก็เป็นอาหารให้กับไส้เดือน
คือไส้เดือนเขาจะชอบอยู่ตามดินตามขี้ควายตามอะไรแบบนี้นะคะ

หลักเนี่ยเจ้าไส้เดือนก็จะอาศัยอยู่ในดิน
ก็จะกินดินหรือว่าเศษซากอินซีวัตถุต่างในดินนะคะ
พอไส้เดือนเนี่ยกินเข้าไปแล้ว
ก็จะถูกย่อยแล้วก็ถูกขับถ่ายออกมา
กลายเป็นปุ๋ยคุณภาพเยี่ยมนั่นเองค่ะ
แล้วก็รายได้ต่อเดือนคุณผู้ชมเห็นแบบนี้
บาทนะคะเดือนนึงเนี่ยนะคะ

ก็ไปศึกษาข้อมูลได้ในเพจของพี่โป้งปวินนะคะ
ก็เป็นสมาชิกนะคะวงโมเดิร์นด็อกนี่แหละค่ะ
ถือว่าเป็นรายได้เสริมเนาะพี่แจ๊คเนาะ
สมมุติได้เพิ่มมาอีกเดือนละสามหมื่นบาทเนี่ย
โอ้โหชีวิตกินดีมีสุขเลยนะ
แล้วก็ จากที่ขึ้นบ้านแบบไม่มีคุณค่าอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะลงทุนช่วงแรกอาจจะเยอะหน่อย
แต่ว่าผลตอบแทนแล้วก็กำไรจากน้องหนูไส้เดือนเนี่ย

แล้วคือมันเหมาะกับพวกเราด้วยนะคะ
คนที่แบบว่ารุ่นใหม่นะไม่มีเวลา
คือเนื่องจากดินเหล่านี้มันอุดมสมบูรณ์มากคุณผู้ชม
เราสามารถเอาไปแบบเพาะปลูกผักทานเองได้เลย
ช่วงนี้กำลังฮิตไงกำลังชอบปลูกต้นมงต้นไม้

สำหรับคนที่อยากจะสร้างรายได้สร้างอาชีพในช่วงนี้
เป็นมิตรกับไส้เดือนไว้นะคะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัว
แต่ว่าน้องพลอยไม่กลัวไส้เดือนเลยเหรอ?
ไม่กลัวค่ะพี่แจ๊คกลัวเหรอคะ ไม่ไม่ไม่กลัวค่ะแต่ว่า

ถือว่าเป็นคนงานช่วยเรารดน้ำพรวนดินไปด้วยในตัวนั่นเองนะคะ